คุณผู้ชมและพี่มิ้วครับย้อนกลับไปเมื่อคืนช่วงกลางดึก
ที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งก็มีลูกค้าเขานั่งกินข้าวต้มกันอยู่
ปรากฏว่านั่งกินกำลังอร่อยเลย
มีรถเสียหลักพุ่งเข้ามาหากลุ่มลูกค้าเนี่ยครับ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพุ่งชนเข้าอย่างจัง
แต่เกิดเหตุการณ์เหลือเชื่อเหมือนปฏิหาร

นี่แหละฮะ ใช่ครับ โหเฉียดตาย
พี่ผู้ชายเสื้อเหลืองคืออุ้ย โดนนะพี่
แล้วลุกขึ้นมาได้ นี่ ใช่ครับเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนโดนชนแล้วลอยด้วยนะครับ

และเดินได้เจ็บเล็กน้อยครับ โอ้ย
นาทีชีวิตเฉียดตายครับลูกค้าสามคนนี้
เป็นเหมือนกับพ่อค้าพลอยเป็นแขกขาว

ตีหนึ่งห้าสิบสี่นาทีครับ

คือมีเสียงเหมือนกับรถชนอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็เสียหลักพุ่งเข้ามาหาพวกเขาเลยตอนนี้นะฮะ

เห็นเสื้อสีเหลืองลุกขึ้นมาได้แล้วอีกสองคนน่ะน้องคิง
วิ่งไปซ่อนข้างในแต่รถก็พุ่งตามไปครับ

ไม่มีใครตายนะครับจากเหตุการณ์นาทีชีวิตระทึกนี้ฮะ

บางคนก็อาจจะข้อมือหัก
หัวแตกมีแผลถลอกตามลำตัวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มร้านนี้อยู่ริมถนน
ตำบลจันทนิมิตรตัวเมืองจันทบุรี

ทั้งรถคันอื่นมอเตอร์ไซค์ข้าวของกระจัดกระจายหมดเลย
โชคดีว่าร้านค้าอื่นคือปิดร้านแล้วเมื่อคืนนี้ครับ
คนขับกระบะอยู่ไหนนั่งอยู่ริมฟุตบาทครับ
มากับเพื่อนเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
ชาวบ้านมาเห็นตกใจโอ้โหข้าวของเสียหาย
แล้วเขาถามเลยคนขับอยู่ไหน
ผู้ชายคนนี้ยกมือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลองฟังครับ
คนขับอ้างว่ายางขวาด้านหลังเนี่ยระเบิดนะครับ

ดูสภาพสิครับกระบะสีดำคันนี้นะฮะ

โอ้โหโชคดีว่าวิ่งหนีได้ทัน
ต่อให้ถูกชนแต่ว่าสภาพคือบาดเจ็บ

เมื่อคืนนี้นะลูกค้าเขานั่งอยู่ริมถนนกำลังกินข้าวกันเลย
แล้วเฮียก็พาไปชี้ให้ดูว่าจุดที่เขาพุ่งชนเนี่ยนะ

บอกวิ่งเร็วรถมาแล้ว
ข้าวของโต๊ะเก้าอี้รถยนต์มอเตอร์ไซค์
พังเสียหายระนาวครับ แล้ว
เฮียบอกว่าหลังจากที่พอทุกอย่างนิ่งสนิทเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
มีผู้หญิงเนี่ยคลานออกมาจากรถกระบะ
แล้วก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าขับเร็ว
หลังจากนั้นเขาบอกสังเกตคนขับ

ได้ยินเสียงขับมาเร็วมากเลย

เนี่ย เนี่ย ชนแล้วหัก
ไปร้านผมเนี่ยพังไปหมดแล้ว

จริงดีไม่ไปโดนถังแก๊สระเบิดเนอะ

คือกระบะคันดำนั้นก็คงต้องเอาไปตรวจสอบนะครับ

ค่ะแต่ตามภาพก็พุ่งมาแรงแบบเร็วมากอะค่ะ

ตำรวจสภเมืองจันทบุรีก็ไปตรวจสอบครับ
ในเบื้องต้นเมื่อคืนนี้หลังเกิดเหตุ

ก็เลยยังไม่ได้ฟันทงว่าเขาเมาหรือเปล่า
คนขับกระบะสีดำคันก่อเหตุนะครับ
เนื่องจากว่าไปโรงพยาบาลรักษาตัวซะก่อน
จากนี้ไปก็คงจะต้องไปไล่ตรวจสอบทั้งพยานบุคคลและวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ก็ต้องเอาให้ชัดว่าเมาแล้วขับหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ต้องเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายอีกเพียบเลย